คุณผู้ชมคะพูดถึงสาวสวยมาต่อกันที่อีกหนึ่งสาวที่ก็สวยเหมือนกัน
ต้องบอกเลยว่าหน้าสดไม่ตกใจนะจ๊ะสำหรับเธอคนนี้ปรางกัณรัน
เห็นสวยแบบนี้คุณผู้ชมค่ะยอมทุกอย่างเลยยอมหลานทุกสิ่งทุกอย่างเลย
โดยเฉพาะหลานชายน้องดวินค่ะเป็นให้ได้ทุกอย่างจริง
คือน้องปรางเนี่ยเขาแอบเมาส์คุณหลานหลังไมค์นะว่าโอ้โหนี่มีแววเข้าวงการบันเทิงได้อยู่นะ
เพราะเวลาอยู่กับน้าปรางเนี่ยจะชอบพากันทำคอนเทนต์คุณผู้ชมเห็นคลิปอยู่หลายคลิปนะ
คุณหลานรู้ว่าเนี่ยพอทำคลิปแบบนี้สามารถทำคอนเทนต์แล้วหาเงินได้แบบทำยูทูบเบอร์
ก็เลยมีความสนใจด้านนี้เพราะอะไรรู้ไหม
เพราะน้องดาวินเนี่ยเขาอยากจะเก็บเงินซื้อขนมด้วยตัวเองจ้า
คือหาเงินซื้อขนมว่างั้นเถอะ
ส่วนเรื่องความรักความหลงคุณหลานคนนี้นะคะ
สาวปรางบอกว่าโอ๊ยรักมาก

แล้วด้วยความที่ทั้งบ้านเนี่ยผู้หญิงเยอะ
คือน้องปรางเนี่ยเขามีพี่น้องสามคนเป็นผู้หญิงหมดเลยคุณผู้ชมดู

จะเล่นกันแบบไหนให้น้าปรางเล่าให้ฟังดีกว่าค่ะ
ว่าเป็นลูกตัวเองหลงมาก
แต่ก็มันก็ทำให้เรามีความสุขมากจริงอะค่ะ
ที่เขาบอกไงเวลามีหลานมีเด็กอะไรสักคนหนึ่งมันจะทำให้เราแบบกลับมาใกล้ชิดกัน
แล้วก็แบบมีโมเมนต์ดีอะไรอย่างเงี้ยเพราะเขาก็จะพาทุกคนมาอยู่รวมกัน
เราก็กลัวไปเลยน้องแป้งผู้หญิง
ใช่คือแบบว่าป้านาเป็นผู้หญิงหมดเลยอะไรอย่างนี้
เราก็ต้องแปลงร่างบางทีหนูก็ต้องแปลงร่าง
เป็นฮักเป็นอะไรบ้างเป็นสไปเดอร์แมนอะไรอย่างนี้

เข้าใจนะเพราะว่าเป็นหลานชายคนเดียวแล้วทั้งบ้านเป็นผู้หญิงอย่างนี้อย่างบ้าน
อย่างบ้านพลอยเองอย่างนี้ผู้ชายมีน้อยผู้หญิงมีเยอะ
ผู้ชายก็ให้ไปเล่นกับผู้ชายกันเสริมความแมนเข้าไป
ถ้าเล่นมันก็สนุกดีหรอกแต่ถ้าเลี้ยงก็เหนื่อยไหมคุณพลอย
เหนื่อยค่ะแต่ก็มันเป็นความเหนื่อยที่มีความสุขเชื่อว่าคุณปรางก็คิดแบบนั้นเหมือนกัน
อะคุณผู้ชมค่ะบอกเลยอันนี้เออหลานนะคะ แล้วก็เป็นคุณน้าที่น่ารักมากเลยเนาะ